ท่านผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าที่ต่อเนื่องมาจากคดีของน้องต้าแงกันหน่อยยังจำกันได้ไหมฮะ
ค่ะ อ่าเด็กชายต้าแงเด็กชายชาวพม่าวัยสองขวบนะครับ
อ่าที่พ่อกับแม่ก็มาทำงานรับจ้างตัดอ้อยอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ
แล้วต้าแงก็หายไปในไร่อ้อยที่เป็นป่าไร่อ้อยเนี่ยตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกหนึ่ง
หายไปนานเก้าวันนะในพื้นที่สะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนจะพบกลายเป็นศพค่ะนะจมน้ำอยู่ในไร่อ้อยนั่นแหละ
แล้วตำรวจที่สุพรรณบุรีสพสะยายสมนะครับก็สรุปคดีว่าอ่า
มีในฝนเป็นชายสติไม่ดีในพื้นที่อายุสามสิบสองปีอ่า
เขาก็มีส่วนทำให้น้องต้าแงเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าพาน้องเข้าไปในป่าไร่อ้อย
แล้วน้องจมน้ำก็ช่วยไม่ได้ไม่กล้าช่วยก็เลยออกมาก่อน
ก่อนจะพบน้องกลายเป็นศพแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับในฝนเอาไว้
ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวในฝนเพราะว่าพ่อแม่เขาก็มอง
ว่าเรื่องนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วเขาก็ยืนยันพยานหลายคน
ยืนยันได้ว่าลูกชายของเขาบริสุทธิ์ไม่เคยพาเด็กเข้าไปในป่าไร่อ้อยแห่งนั้น
วันนี้นายอนัญชัยชายเดชทนายความนะครับได้พาในฝนแล้วก็พ่อกับแม่ด้วย
ไปที่กองปราบรามไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีเอาผิดกับตำรวจ
คลี่คลายคดีเด็กชายซูลุยผิวหรือว่าน้องต้าแงที่เสียชีวิตอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ
ก่อนเข้าร้องทุกข์ทนายอนัญชัยได้นำเงินจำนวนห้าหมื่นบาท
ที่ได้รับจากเจ้าของโรงพยาบาลชื่อดังในจังหวัดสมุทรปราการ
มาให้กับในฝนและครอบครัว
จากนั้นในฝนก็ได้ว่าจ้างนายอนัญชัยให้เป็นทนายความส่วนตัว

นายอนัญชัยได้ทดลองพูดคุยแล้วก็ซักถามในฝนต่อหน้าผู้สื่อข่าว
เพื่อให้เห็นว่าในฝนนั้นมีสติปัญญาและเข้าใจเรื่องราวได้ขนาดไหน
จากการสอบปากคำจะได้ความเป็นธรรมจากตำรวจมากน้อยขนาดไหน
พบว่านายอนัญชัยนะครับได้ยื่นเงินให้ในฝนหนึ่งพันบาท
ในฝนพูดกลับกลับพูดว่าเงินที่ได้เนี่ยมีมูลค่าสองบาท
และสองพันบาทเท่ากับห้าบาทอะไรประมาณอย่างนี้
เหมือนกับเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีมูลค่าอะไรยังไง
และจากการซักถามในฝน ก็พูดไม่เป็นคำ

แต่ในฝนได้พูดว่าช่วงที่ถูกตำรวจนำตัวไปรักษา
จับใส่กุญแจมือ ถูกทำร้ายด้วยการเอาบุหรี่จี้ที่แขนขวาจนเป็นแผล
ถูกตำรวจตบหน้าจนเจ็บ ส่วนคนที่ทำร้ายมีสามคน
เมื่อถามว่าในฝนรู้จักต้าแงไหมในฝนตอบว่ารู้จักสนิทกัน
รู้จักกันมากว่าห้าปี เดี๋ยวท่านลองฟังดูกันแล้วกันนะครับ
ผลนี่เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย กี่บาท สองบาท อ่า อ่าสอง สองบาท สองใบ สองใบนี้เท่าไหร่ผล
อันเนี้ยเท่าไหร่ ห้าใบกี่บาท ห้าใบ

โอเคผลพาน้องตาแงไปไหม

โดนจี้แล้วว่าไง ตบหน้าด้วย

เอง ตกน้ำเองเออ เอาต่อ เราเห็นตอนแกตกน้ำไหม

เราพาไปไหมไม่ได้พาไป

รู้จักน้องต้าแงมาห้าปีกว่าแล้ว

สิ่งที่ทนายนัญชัยก็พยายามสื่อให้เห็นอะ
เนี่ยทีนี้ทนายก็เลยบอกว่า

จังหวัดสุพรรณบุรีสิบสองนาย

ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญา
กักขังหน่วงเหนียวจนปราศจากอิสรภาพ
ก็คือจากกรณีตั้งแต่การจับตัวในฝน

พาในฝนไปชี้จุดเกิดเหตุ
หรือยอมรับสารภาพและพนักงาน

แต่ว่าไม่เชื่อคำให้การของชาวบ้าน

พยานสิบปาก คุณสอบไปห้าปาก คุณไม่เอามาวินิจฉัยเลยเหรอ คุณยังเชื่อนะเชื่อคำให้การของผลนะในฐานะพยานน่ะ ว่าผลพาไปจริง ยังเชื่ออีก คุณไม่ดูแพทย์เลยเหรอแพทย์เขาออกวินิจฉัยมาเต็มๆเลยอะ

สอบพลาดแล้วก็
เขาบอกว่านายผลนี่นะครับ

คำให้การของฝนน่าเชื่อถือได้

แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สิบสอง นายรวมถึงแพทย์ด้วย
เป็นใครบ้างท่านก็คิดเอาเอง

ทนายอนัญชัยก็มาให้สัมภาษณ์คุณจอมขวัญ

ไป แจ้งความดำเนินคดี

แล้วก็แจ้งข้อหากับในฝนอะไรอย่างนี้

ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าต้องการรีบสรุปคดีหรือเปล่า
เพราะว่าข่าวมันดังและคนจับตามองเยอะ

ใช่ก็คงมีผู้ต้องหานั่นแหละ
พาเด็กไปแล้วก็เด็กไปจมน้ำเสียชีวิตในไร่อ้อยอะไรอย่างนี้นะ
แต่ตำรวจอาจจะต้องการรีบปิดคดีอะไรอย่างนี้
ส่วนผลการรักษาของแพทย์สถาบันกรยารัชนครินนะครับ
ถ้าเทียบเท่ากับเด็กก็คืออายุเจ็ดขวบ
แต่ตัวเขาเนี่ยอายุสามสิบสองนะครับ
ไม่มีความรู้ความเข้าใจในการเล่าหรือเรียงลำดับเหตุการณ์
จนถึงการควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ด้วยตัวเอง
ซึ่งทนายอนัญชัยบอกว่าหลังจากเข้าร้องทุกข์กับกองปราบรามแล้ว
ก็อาจจะนำในฝนไปร้องขอความเป็นธรรมกับสำนักนายรัฐมนตรี
สำนักคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมและจะเรียกค่าเสียหาย
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้แก่ในฝน
เป็นเงินสิบล้านบาทด้วย